คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นดราม่าค่ะที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์

มันมีหนังสือคำสั่งออกมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการจัดงาน
แล้วก็จะมีอยากจะให้คุณครูเนี่ยกับนักศึกษาฝึกงาน
ใช้คำว่าเชียร์แขกในหนังสืออันนี้

สอนหนังสือ ไม่ได้คอยไปแต่งตัวเชียร์แขก อ๋อ
ในนี้เขาเขียนว่าเชียร์แขกเลยนะเขามี สามข้อนะ เหรอ
มีเชียร์แขกด้วยมีเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย
แล้วทุกคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์โพสต์นี้กัน

ใช่คุณอย่าว่าแต่คุณแปลกค่ะ
ทีนี้โหชาวเน็ตเนี่ยกระหน่ำวิภาควิจารณ์
เพราะมันถูกลงนามโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ด้วยค่ะ
แล้วงานนี้ถูกระบุว่าเป็นงานผ้าป่าโรงเรียนของสิทธิ์เก่านะคุณ
จะจัดค่ะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละ
แต่พอหนังสืออันนี้ถูกเผยแพร่มา
คนก็เลยเข้าไปอ่าไม่มีสรรเสริญแน่นอนแล้วค่ะ
แต่คุณผู้ชมมันมีดราม่าแบบนี้

ว่าตกลงเฮ้ยไอ้หนังสือเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า
ปรากฏค่ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับครูคนหนึ่งนะคะ
ขอไม่เปิดเผยชื่อนะเขาไปร่วมงานนี้ด้วยนะ
แต่ครูบอกนี่ที่เพจเอาไปลงอะบางทีมันก็เกินความจริงไปนิดนึง คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องกิจกรรมของศิษย์เก่าของโรงเรียนครูหลายคนในอำเภอเขาก็ร่วมกันจัดขึ้นเพราะต้องการหาเงินมาพัฒนาโรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียนกันมาก่อนในวัยเด็กทีนี้ก็มีการจัดงานแต่พอมันมีกระแสดราม่าแบบนี้เขาก็เลยไม่ได้จัค่ะ ดในโรงเรียนย้ายออกไปจัดที่

พัฒนาโรงเรียนมีดราม่าแบบนี้ครูหลายคนรู้สึกท้อจากกระแสในโซเชียลทีนี้ทางด้านของคุณยงยุทธค่ะ ซึ่งเป็นผอ.สพป.เขตห้านะคะบอกว่าตอนนี้ก็เมื่อมีเรื่องมาแบบนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแหละหาข้อเท็จจริงกันส่วนท่านผอ.เนี่ยก็ชี้แจงแล้วแหละเหมือนกับที่คุณครูคนนี้ให้ข้อมูลเลยว่าคุณมันเป็นข้อมูลทางเพจมันขัดแย้งกับความเป็นจริงยืนยันว่างานนี้เองเอาจริงๆก็ไม่ได้จัดขึ้นในโรงเรียนด้วยและไม่ได้มีอะไรอย่างที่